วันนี้มารับจ๊อปปลูกมะพร้าว ยี่สิบ ต้น กล้วย สองร้อย ต้นในพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้
ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าหน่อยเพราะช่วงนี้ฝนกำลังมาค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวเป็นประจำทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
ช่วงนี้ฝนตกอยากจะให้เกาะโกยเอาหน่อยนะคะ
ใครอยากจะปลูกอะไรก็เตรียมปลูกกันให้ดี
เพราะว่าอีกเดือนครึ่งก็จะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้ว
อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้น้ำค่ะ
ส่วนช่วงนี้ต้องระมัดระวังฝนเลยนะคะ

ทะเลก็จะมีคลื่นสูงด้วยเช่นกันนะคะ
ชาวเรือก็ต้องเตรียมพร้อมในการออกเรือน

ฝนตกชุกหนาแน่นหลายจังหวัด
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนแล้วนะคะ
สังเกตจากโมเดลตรงนี้สีเหลืองสีเขียวจนไปถึงสีส้มแดง

ใครจะทำกิจกรรมอะไรให้เน้นทำกิจกรรมช่วงกลางวัน
เพราะว่าเย็นถึงค่ำถึงดึกฝนจะตกหนักเลยทีเดียว

ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้เร่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้กันด้วยนะคะ
คลื่นในทะเลอันดามันจะสูงสองถึงสามเมตร
ดังนั้นชาวเรืองดเดินเรือและเดินเรือด้วยความระมัดระวังช่วงนี้ค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศโดยรวมและละเอียดนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สี่กันยายนค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าขนองเยอะเลยนะคะ
ฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ให้ระมัดระวังฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคนถล่ม
ยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงป้องกันอันตรายเอาไว้ค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
มีแนวโน้มฝนตกเยอะแบบนี้ไปอีกสองวันค่ะ
ดังนั้นพื้นที่ใดขาดน้ำต้องรีบเก็บน้ำเอาไว้ใช้
ไว้ล่วงหน้าว่าปีนี้ฝนน้อยและอีกเดือนครึ่งฝนจะหมดแล้วนะคะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นค่อนข้างสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองมากหน่อยร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งเน้นตกหนักช่วงเย็นถึงค่ำรวมถึงดึกถึงเช้าค่ะ
ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมเรื่องปัญหาน้ำรอการระบาย
ดังนั้นวางแผนก่อนการเดินทางด้วยนะคะ
พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าอย่าปล่อยให้ศูนย์เปล่านะคะ
ปลูกต้นไม้หน่อยก็ดีเพราะว่าได้ประโยชน์จากการเก็บพืชผลมาทาน
แล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้พื้นที่กันด้วยนะคะ
อันนี้ก็ขอเตือนขอเน้นย้ำกันเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนต้องการฝนให้รีบกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
เพราะอีกเดือนครึ่งจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ช่วงหน้าแรงแล้ว
วันนี้ขอตัวไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะออเดอร์มาเยอะเลยทีเดียว
ลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ